เตือนผู้ใหญ่ได้ครับเพราะว่าอะไร
ถ้าหากบ้านไหนมีคนสติไม่ดีอยู่เนี่ยต้องดูแลให้ดีนะ
เพราะว่าคุณลุงคนนี้ครับหลงป่านานแค่ไหน ยี่สิบ วัน
เป็นคุณลุงที่สติสตางค์ไม่ค่อยดีแล้วหลงป่า ยี่สิบ วัน

รอดครับคุณขวัญคุณผู้ชมปฏิหารมีจริงนี่คือตอนที่ไปเจอครับ
นอนไขว่ห้างอยู่แบบนี้ แต่ไม่ค่อยมีแรงแล้ว อื้อฮือ
หมดเรี่ยวหมดแรงก็หลงอยู่ในป่า ยี่สิบ วันนะครับ

ที่เห็นอยู่เนี่ยมีต้นไม้ขึ้นเยอะมากเนี่ยนะฮะ
นี่คืออยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พูดถึงภูกระดึง แน่นอนครับที่จังหวัดเลย ค่ะ
มีคุณลุงอายุ หกสิบหก ปี ชื่อว่าลุงอำนวยครับ
เขาออกจากบ้าน เขาเนี่ยเป็นคนวังสะพุงนะ

ออกจากบ้านเสร็จปั๊บแล้วหลงอยู่ในป่าติดอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้เนี่ยยี่สิบวัน
ลำพังถ้าหากว่าเป็นคนหนุ่มคนแข็งแรงมีสติสตางค์ครบ
นี่ก็ว่าหนักและเหนื่อยแล้วนะ แล้วนี่สติไม่ค่อยดีด้วยนะครับ อุปสรรคก็คือฝนตกตลอดด้วย ใช่
คือครอบครัวก็ใจไม่ดีออกจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคม
จนกระทั่งมีคนไปเจอเจอแล้วก็ช่วยได้เรียบร้อย
วันที่อยู่ในป่าครับ ข้าวปลาอาหารแทบไม่ตกถึงท้องแล้วดูครับ
ไม่รู้อยู่ยังไงด้วยนะ ใช่แล้วตอนที่ไปเจอเจอเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพาคุณลุงเนี่ยขึ้นเปลที่ เขาต้องแบบมาทำกันเองตอนนั้นเลยนะครับอา อา
คือเอาไม้ไผ่มาสอดมาหามแบบนี้ เนี่ยครับ แล้วพาลงมาจากป่าจากเขา อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะคะ โอ้
ระยะทางคือจากจุดที่ไปเจอเจอลงมายังพื้นราบปกติ สี่ กิโลเมตรครับ ค่ะ
แล้วรีบพาส่งโรงพยาบาล ทั้งฝนทั้งหมอก ทั้งแบบว่าเนี่ยอ้อ
โอ้ เนี่ย ๆ ๆ ๆ ค่ะ สัตว์ป่า อันตรายต่างๆอีกนี่คือ ความยากลำบากครับ
สาเหตุคาดว่าเจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่ออกจากบ้านแล้ว
คงจะเดินลัดเลาะไปตามถนนนะฮะคุณขวัญคุณผู้ชม เดินไปเรื่อย
จนกระทั่งพลัดเข้าสู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูค้อภูกระแตแล้วหลง
หาทางออกไม่ได้ ไม่มีอาหารน้ำดื่มไม่ต้องพูดถึงครับ
คืออาจจะเต็มที่ก็คือเนี่ยกินน้ำฝนประทังชีวิต
โชคดีว่าชาวบ้านไปเห็นและให้การช่วยเหลือได้ทัน

ค่ะ ถ้าเขาพร้อมคงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแหละว่าเอ๊ะ แล้วไปวนอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอืม
บางคนมองเป็นเรื่องของอาถรรพ์ลีลับป่าหรือเปล่า

โชคดีที่ปลอดภัยนะคะอายุตั้งหกสิบหกปีแล้วนะ